มาตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะกรณีหมอดูแต๊กหมอดูแม่น
ที่ไปหลอกชาวบ้านให้เอาเงินเอาทองมาใส่ห่อผ้าขาวนะคะ
พอเปิดผ้าออกมาเนี่ยเงินทองหายไปหมดเนี่ยนะคะ
ในคลิปที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะรวมถึงภาพนิ่ง
บอกว่าจะเห็นพระรูปหนึ่งปรากฏอยู่ในภาพด้วย
หลายคนเห็นแล้วเอ๊ะพระไปร่วมขบวนการด้วยหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้คือหมอแต๊กนะที่เราไม่ได้เบลอนะ
เบอร์อันนี้เนี่ยคนนี้คนซ้ายเนี่ยค่ะ
แต่ในภาพเนี่ยในคลิปเนี่ยค่ะจะเห็นไหมคะเขาลักษณะอยู่ที่วัดนะ
มีทำพิธีนี่นี่มีพระรูปหนึ่งเห็นไหม
หลวงพ่อรูปนี้ด้วยนะคะเขาเขาก็สงสัยอะค่ะ
สรุปแล้วร่วมขบวนการด้วยหรือเปล่านะคะ

อยู่ที่วัดบ้านเกมตำบลจรเข้อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำนะคะ
ตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาตุ่นไม่สบายใจมากๆค่ะซึ่งหลวงตาตุ่นเองนะคะชี้แจงเรียบร้อยแล้วค่ะข้อความเป็นแบบนี้นะคะบอกว่าปกติถ้ามีคนมาทำบุญที่วัดก็จะรับ
แล้วเพราะถือว่าเป็นเจ้าภาพใครมาก็ต้อนรับตอนนั้นหมอดูแต๊กพาชาวบ้านมา
ก็รู้สึกคุ้นหน้าหมอแต๊กเหมือนกันนะก็เลยถามถามไปถามมา
เคยบวชเป็นเนรและทุกครั้งของที่ผู้มาทำบุญในวัด
จะไม่มีเรื่องศัยยศาสตร์ไม่มีเรื่องงมงาย
หลวงพ่อเองก็จะย้ำตลอดนะคะว่าให้กระตันยูรู้คุณ
เสียสละอ่อนน้อมส่วนหมอแต๊กจะมีกลอุบายอย่างไร
ถามหลวงตาหลวงตาบอกไม่รู้จริงฟังเสียงหน่อยค่ะ
ก็ก็จำไม่ได้นะเห็นเมื่อสิบกว่าปีนะ
ตั้งแต่สมัยเขาบวชเณรอยู่กับหลวงปู่ไสวเขาพนมรุ้ง
อ๋อหลวงตารู้สึกคุ้นหน้าใช่ไหมคะ คุ้นคุ้นคุ้นอยู่
แต่การรู้จักชื่อเนี่ยต้องถาม เรายังไม่รู้จักชื่อเขาจริงๆเลย
แล้ววันนั้นกิริยาเขาที่มาหาหลวงตาการ เหมือนกับเขา คุ้นเคก็ปกติ ปก
ติธรรมดาทั่วไป ก็ไม่ค่อยได้นั่งใกล้กันหรอก
ส่วนมากก็มาก็มาบอกขอพรหลวงตาหน่อย
เราบอกว่าจะขอเครื่องรางของหลังเราจะไม่ไม่ไม่ไม่มีอย่างนั้น
ผู้เสียหายแจ้งความไว้แล้วนะคะชุดสืบสวนเองก็กำลังติดตามตัวหมอดูแต๊ก
แต่ตำรวจบอกว่ามันก็ยากเหมือนกัน
เพราะปิดเครื่องโทรศัพท์มือถือไปเลย
การติดตามเนี่ยมันค่อนข้างยากและคาดว่าน่าจะมีคนพาหนีด้วยค่ะ